ทีนี้มาดูอีกข่าวหนึ่งค่ะหลายคนเนี่ย
เคยเป็นห่วงน้องแมนยูคุณผู้ชมจำได้ไหม
น้องแมนยูที่ตาซ้ายบอดแล้วมันมีเหตุ
ที่น้องซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ของพี่ชายไป
แล้วก็ไปถูกรั้วทีนี้แขนซ้ายน้องขาด
ความคืบหน้าในเรื่องนี้เนี่ยล่าสุดเนี่ยน้องก็ยิ้มออกแล้วนะคะ
เพราะว่าคุณหมอต่อแขนซ้ายให้น้องแล้ว
สามารถดื่มน้ำสามารถดื่มนมได้ตามปกติแล้วด้วย
คุณหมอที่โรงพยาบาลแหมขอบอกขอบใจเลย
สำหรับพลเมืองดีที่ไปพบเห็นเหตุการณ์
แล้วก็เก็บชิ้นส่วนแขนซ้ายของน้องไว้
แช่น้ำแข็งส่งมาให้หมอ
เนื้อมันยังไม่ตายก็เลยไปต่อแขนให้น้องแมนยูได้

ใช่ค่ะพ่อพ่อแม่น้องคุณแม่ก็พิการตาบอดเหมือนกันเนี่ยนะคะ
ทีนี้ทีมข่าวของเราไปที่บ้านของน้องแมนยู

อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดเลย
แล้วก็เจอสมาชิกในครอบครัวอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเลย
คุณพ่อก็พิการหูตึง
ส่วนคุณแม่ตาบอดทั้งสองข้าง
แล้วก็ไปเจอพี่ชายของน้องแมนยูคนที่ขี่จักรยานยนต์
ให้น้องแมนยูซ้อนวันนั้นด้วยนะคะ
ทีนี้แม่ก็บอกว่าตอนนี้อาการของลูกชายคือน้องแมนยูดีขึ้น
น้องก็สามารถที่จะดื่มน้ำดื่มนมพูดคุยโต้ตอบได้ปกติ

ใช่ค่ะแต่ทีนี้มันยังมีความกังวลเล็กอยู่ด้วยคุณสืบสกุลคุณผู้ชม
น้องบ่นอยู่ตลอดเลยบอกว่าจะเอาแขนที่ไหนเขียนหนังสือ
แล้วจะเอาแขนที่ไหนจูงแม่จูงแม่ไม่ได้
เพราะว่าก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุ
คุณผู้ชมน้องขี่รถซ้อนรถไปกับพี่ชาย
เพื่อที่จะไปซื้อข้าวเอามาให้คุณแม่
แล้วน้องคอยดูแลคุณแม่ตลอดเลยนะทั้งหาข้าวให้กิน
เวลาแม่จะไปไหนเนี่ยเกาะแขนน้องแมนยูน้องแมนยูพาไปตลอดเลย
เพราะคุณแม่ตาบอดทั้งสองข้างนะฮะ

คือครอบครัวนี้ก็ถือว่ารักกันนะน้องแมนยูกับพี่ชายของน้องแมนยูเองนะฮะ
ก็ถือว่าเป็นลูกที่กระตันอยู่ต่อพ่อแม่นะฮะ
ค่ะแล้วแม่น้องแมนยูก็ขอบคุณทุกคนที่ช่วยเหลือมาด้วยนะคะ
แล้วเงินบริจาคต่างที่เข้ามาเป็นหลักล้านเนี่ย
แม่ก็รับปากว่าจะใช้เงินที่ได้รับมาให้เกิดประโยชน์มากที่สุด
อันนี้ทางฝากฝั่งของน้องแมนยู
แต่ทีนี้คนที่ขับรถเก๋งที่เขาเบรกกระทันหัน
แล้วทำให้รถมอเตอร์ไซค์ของน้องที่ตามมาเฉียวชนเกิดอุบัติเหตุเนี่ย
เราก็ไปพูดคุยกับนางสาวชะนันทรนะคะ
ซึ่งเธอก็บอกว่าหลังจากเกิดเหตุไม่ได้หนีไปไหน

แล้วก็ลงไปช่วยลูกพี่ลูกน้องของน้องแมนยูตั้งแต่ตอนเกิดเหตุ
หลังจากที่นำตัวมารักษาที่โรงพยาบาลเลย
ตัวคุณชะนันทรเองก็มาเยี่ยมตั้งแต่วันแรกเลยนะ
วันนั้นเนี่ยน้องแมนยูถูกส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี
ทีนี้ตัวเธอก็เลยไม่ได้มีโอกาสไปเยี่ยม

ตำรวจสพนาดินดำเนี่ยสอบปากคำคนที่ขับรถเก๋งไปแล้ว
อยู่ระหว่างให้ทีมสหวิชาชีพเนี่ยต้องมาร่วมสอบปากคำทางฝากฝั่งของน้องแมนยูด้วยเพราะว่าน้องแมนยูยังเด็กเก้าขวบอยู่แล้วสาม
ประสบอุบัติเหตุเนี่ยก็ยังเป็นเยาวชนด้วยนะคะ ครับ ส่วนเรื่องของโรงพยาบาลนะฮะที่ทำการรักษาน้องแมนยู
ก็ได้ออกมานอกจากบอกถึงอาการของน้องแมนยูที่ดีขึ้นแล้วนะครับ
ทางโรงพยาบาลนะฮะก็ขอบคุณไปถึงพลเมืองดี
ที่เก็บชิ้นส่วนแขนของน้องแมนยูจนสามารถที่จะต่อแขนได้
และทางโรงพยาบาลนะไม่ขอรับเงินบริจาคนะครับ
เพราะก่อนหน้านี้ยอดเงินบริจาคช่วยเหลือครอบครัวของน้องแมนยู
คือมีพลเมืองดีที่ไปพบไปประสบกับอุบัติเหตุ
แล้วก็ช่วยเหลือน้องแมนยูเปิดบัญชี
เงินส่วนนั้นก็ได้เป็นหลักแสนนะครับ
แล้วก็มีทางโรงเรียนของน้องแมนยูก็เปิดบัญชี
เงินส่วนนั้นก็ได้โอ้โห เยอะ

รวมทั้งหมดคือล้านหนึ่งแสนกว่าบาท
ทางโรงพยาบาลที่ดูแลรักษาน้องแมนยูนะฮะ

เงินที่ทางพลเมืองดีจะจัดสรรปันส่วน
แบ่งมาให้กับทางโรงพยาบาลสองแสน
บอกไม่เป็นไรเอาไว้ไปเป็นกองทุน
สำหรับครอบครัวของน้องแมนยูเถอะนะครับ
ทางด้านแม่ของน้องแมนยูก็บอกว่า
เงินเหล่านี้ทั้งหมดเดี๋ยวจะเก็บแล้วก็จัดสรรให้ดี
ในการที่จะดูแลคนในครอบครัวทั้งหมด
น้องแมนยูก็ต้องมาเป็นคนที่ต้องฟื้นฟู

ส่วนตัวแม่และพ่อเองก็เป็นผู้พิการ
แล้วก็เรื่องของการส่งเสริมการศึกษาให้กับลูกน้อยอีกนะ

คือบริจาคให้โรงพยาบาลอุดรสองแสนใช่ไหม
แล้วก็โรงพยาบาลเลยหนึ่งแสน
ทีนี้ก็จะให้กับทางครอบครัวได้ดูแลต่อไปด้วยนะคะ